ช่วงนี้เราต้องจับตาความเคลื่อนไหว

ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ สิบเก้า กันยายนนะครับ
ชื่อการชุมนุมก็คือ สิบเก้า กันยาทวงคืนอำนาจราษฎรนั่นเองนะครับ

ในการดูแลความปลอดภัยดูแลความสงบเรียบร้อย
ให้แก่ประชาชนทุกภาคส่วนทุกคนจริงนะครับ
ไปดูที่ทางตำรวจนครบานกันหน่อยนะครับ

ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
คือพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตา
ได้มีการเรียกประชุมเพื่อสั่งการนะครับ

กองบัญชาการตำรวจนครบาน
วางแนวทางในการรับมือกับการชุมนุม
ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้และมรืนนี้
เสาร์อาทิตย์ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนนะครับ
โดยจะเป็นการวางแนวทางการจัดเส้นทางจราจร
และประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ย
หลีกเลี่ยงเส้นทางที่การชุมนุมจะเคลื่อนผ่านนะครับ
นอกจากนี้จะมีการหาบรือระหว่างการไฟฟ้า

ที่จะอำนวยความสะดวกกับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะครับ

มีการเตรียมกองร้อยควบคุมฝูงชนห้าสิบเจ็ดกองร้อยของตำรวจ
เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัย
แล้วก็รักษาความสงบเรียบร้อยของการชุมนุมนะครับ
แล้วก็วางกำลัง สิบสี่ จุดสำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นที่มธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะนะ

อนุสาวรีประชาธิปไตยนะฮะแยกจปร.
แยกสะพานมักขวานนี่ก็สำคัญนะฮะ

แล้วก็ใช้แผนนี่เป็นรายงานข่าวมานะ
อาจจะใช้แผนกรกฎห้าสองเป็นแผนหลัก
แล้วก็บังคับใช้พรบการชุมนุมสาธารณะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ก็จะมี สี่ ขั้นตอนนะคือขั้นที่ หนึ่ง เช็คข่าว
ขั้นที่สองเผชิญเหตุแล้วก็รักษาความปลอดภัยแก่ประชาชน

ขั้นที่สามหากสถานการณ์วิกฤตก็ต้องเข้าคลี่คลายนะฮะ

นี่ก็เป็นแผนที่ทางตำรวจเขาวางไว้นะฮะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือเพื่อดูแลความปลอดภัย
ของประชาชนทุกคนรวมถึงผู้ชุมนุมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้อีกจุดหนึ่งนะคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
คือจุดที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ผู้ชุมนุมเขาบอกว่าจะใช้เป็นพื้นที่ในการจัดการชุมนุม
แม้ว่าทางธรรมศาสตร์เองเนี่ยนะคะ
เขาจะมีประกาศออกมาห้ามก็ตาม
ซึ่งเขาก็ประกาศงดการเรียนการสอน
งดการติดต่อในช่วงวันที่มีการชุมนุม
คือ สิบเก้า กับ ยี่สิบ กันยายน

ก็ต้องมีมาตรการเข้มงวดมากขึ้นในการเข้าออกมหาวิทยาลัย
เขาจะปิดประตูทางเข้าออกฝั่งทางสนามหลวง
ฝั่งด้านท่าพระจันทร์คือให้เข้าออกได้ประตูเดียวค่ะ

ดังนั้นใครจะเข้าไปในโซนของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย
จะต้องแสดงบัตรจะต้องเป็นบุคลา
กรเป็นเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยหรือต้องแสดงบัตรประชาชน
พร้อมต้องบอกเหตุผลความจำเป็นกับเจ้าหน้าที่ด้วย
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะมีเอกสารด่วนออกมาฉบับหนึ่ง
เป็นเอกสารด่วนที่ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะ
ขอความร่วมมือบุคลากรในมหาวิทยาลัย
ให้ออกนอกพื้นที่ของมหาวิทยาลัยก่อนสองทุ่มของวันนี้
แล้วก็ให้เอารถราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์
ไซค์เป็นรถส่วนตัวเนี่ยไม่ให้จอดค้างคืนด้วย

ใช่ค่ะทีนี้บรรยากาศโดยรอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เอาเต็นท์เป็นเต็นท์สีขาวมากางตามจุดต่าง
แล้วก็ ตั้งจุดให้เป็นจุดคัดกรอง
จุดแรกอยู่ตรงฟุตปาดระหว่างพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
มาที่หน้าประตูหอประชุมใหญ่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประตูหน้าเลยนะ

อันนี้คือจุดหนึ่งนะส่วนจุดที่สองเนี่ยคือที่ประตูทางออก
หอประชุมศรีบูรพาแล้วก็จุดที่สามก็คือหน้าวัดพระศรีมหาธาตุ
นอกจากนี้ค่ะยังมีเต็นต์จุดคัดกรองอีกสองจุด
ก็คืออนุสวรีประชาธิปไตยแล้วก็ข้างพระแม่ธรณีบีบมวยผม
อันนี้เขาก็มีการเริ่มกางเต็นท์จะทำเป็นจุดคัดกรองแล้วเหมือนกันนะคะ ครับ
ส่วนเมื่อวานนี้นะฮะหกโมงเย็นนะฮะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ
แห่งประเทศไทยนะหลายคนได้ติดตาม
ว่านายกรัฐมนตรีจะพูดถึงเรื่องอะไร
จัวหัวเปิดเรื่องด้วยเรื่องของสถานการณ์โควิดในระดับโลก
แล้วก็กลับเข้ามาที่สถานการณ์โควิดของไทย
แล้วก็โยงเข้าถึงเรื่องของการชุมนุม

ก็ประเด็นสำคัญก็บอกว่าอาจจะเป็นการจุดชนวน
ให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด
อาจจะเสี่ยงที่จะทำให้โควิดระบาดขึ้นมาอีก

อาจจะทำลายการทำมาหากินของคนไทยด้วยกัน
อันนี้คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีได้ออกมาพูดเมื่อวาน

ในการพูดผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะครับ
บอกว่าขอใช้โอกาสนี้พูดกับคนกลุ่มต่าง
อยากจะออกมารวมตัวการประท้วง

ท่านกำลังเพิ่มความเสี่ยงอย่างมหาศาล
ที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่

ผมขอบอกทุกคนที่อยากจะออกมาชุมนุมชัด

ผมรับทราบความขับข้องใจคับข้องใจของพวกท่าน

และความไม่พอใจเกี่ยวกับรัฐธรรมนูล
ผมเคารพความคิดเห็นและความรู้สึกของท่าน
แต่วันนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความเจ็บปวดอย่างเร่งด่วน
ที่เราจำเป็นต้องจัดการก่อน
นั่นก็คือการบรรเทาความเสียหายทางเศรษฐกิจ
ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
เราไม่ควรทำให้สถานการณ์เลวร้ายยิ่งไปกว่านี้
จึงควรวางเรื่องการเมืองเอาไว้ก่อนนะครับ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ในฐานะประธานวอรูมติดตามสถานการณ์การชุมนุม
ก็คือรองนายกพลเอกประวิทย์เนี่ย
ถือว่าเป็นประธาน
ในการดูแลภาพรวมของการชุมนุมที่เกิดขึ้นนะครับ

ว่าเจ้าหน้าที่สามารถดูแลทุกอย่างได้

ว่าการชุมนุมจะไม่ให้เข้าใกล้สถานที่ที่สำคัญนะครับ
ดูฝากฝั่งของเพนกวินหรือว่านายพริษฐ์ชิวรักษ์กันบ้างนะฮะ

ก็โพสต์ภาพที่ถ่ายจากสะพานลอยแห่งหนึ่ง
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่บริเวณนั้น
พร้อมกับข้อความที่เพนกวินเขาโพสต์เอาไว้
บอกว่าดึกดื่นคุณตำรวจมาทำอะไรครับ
ด้อมมองแถวที่พักพวกผมมาหลายวันแล้วนะครับ
นอกจากนี้มีความเคลื่อนไหวในต่างจังหวัดด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ

ก็นำหมายค้นไปตรวจคนที่ทำการสมาชิกของกลุ่มดาวดิน
โดยระหว่างที่ขอตรวจค้นเนี่ยนะคะสมาชิกกลุ่มดาวดินเนี่ย
ก็ขอดูเอกสารขอดูบัตรของเจ้าพนักงาน
ทีนี้คุณผู้ชมจังหวะตรงนี้ค่ะมันก็มีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อย
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ยึดป้ายของกลุ่มนักศึกษาไป สิบเจ็ด ป้าย
แล้วป้ายนี้เขาเตรียมเอาไว้จะใช้พรุ่งนี้ด้วย
ใช้ในการชุมนุมใหญ่นะฮะใช่ค่ะนักศึกษาบอกว่าโอ้โห
พอโดนยึดไปแบบนี้ต้องเร่งเลยค่ะเร่งทำป้ายใหม่ให้ทันนะคะ
โดยไผ่ดาวดินก็บอกว่าก่อนหน้านี้ประชาชนบริจาคเงินให้ สามหมื่นห้าพัน บาท
ในการซื้อชุดให้ตำรวจทั้งสิบชุด
ตำรวจได้เรียกแอมมี่เดอะบัตทัมบูไปเสียค่าปรับในวันที่ สิบห้า กันยายน
แล้วก็พูดถึงเรื่องต่างนานาที่กำลังจัดทำ
เพื่อที่จะร่วมในการชุมนุมนะครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ในส่วนของ
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้ออกแถลงการออกมานะฮะ
แสดงความห่วงใยในการชุมนุมวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้
ว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองในมุมมองที่แตกต่างกัน
สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์การละเมิดกฎหมายที่มีความรุนแรง
และส่งผลกระทบด้านสิทธิมนุษยชน
เรียกร้องขอทุกฝ่ายยึดหลักความสงบ
แล้วก็เรื่องของสันติวิธีด้วยนะครับ
นี่ค่ะวันนี้วันศุกร์ดิบพรุ่งนี้เนี่ยสิบเก้า ยี่สิบ จับตามองดูนะคุณผู้ชม